เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก

พ่อของหนูไปรับเหมางานก่อสร้าง
แล้วได้พลาดร่วงลงมาจากตึกสามชั้นค่ะ
ทำให้กระดูกต้นคอพ่อหักร้าวค่ะ

หนูสงสารพ่อค่ะ
อยากให้พ่อกลับมาเดินได้เหมือนที่เคยเดินค่ะ
แม่เคยชวนหนูไปอยู่ด้วยกัน
แต่หนูไม่ไปเพราะหนูสงสารพ่อค่ะ

ที่เขาทำให้หนูเกิดมา

ตรงที่เขา ไม่ทิ้งเรา
ผมซึ้งตั้งแต่คำแรกที่เขาพูดแล้วครับ
ว่าถ้าเกิดหนูไปกับแม่

คำนี้ผมก็ น้ำตาแทบร่วงแล้วครับ

คือน้องสตังค์เช้าก่อนเขาจะไปโรงเรียนก็เขาจะต้องล้างแผลผมก่อนครับ
แผลที่ก้นจะมีสองแผล เมื่อก่อนมีสี่แผลเขาล้างทุกวัน
ล้างเช้ากับเย็น ล้างจนหายไปสองแผล ตอนนี้ก็เหลือแต่ก้น
คือลึกมากครับผม พอล้างแผลเสร็จเขาก็จะ เอาแพมเพิร์ส มาใส่ให้
มันจะได้ไม่เปื้อนที่นอนอะไรแบบนี้ครับผม เย็นมาก็จะมาเทฉี่
เทขยะก่อนจะนอน ก็จะแกะผ้าแพมเพิร์สล้างแผล
ถ้าคืนคือจะไม่ใช้ มันเปลือง เพราะเราก็ไม่ค่อยมีเงินนะพี่เนาะครับ
หนูไม่เคยรังเกียจเลยค่ะ หนูอยากทำให้พ่อค่ะ
หนูไม่เคยเหนื่อยหนูไม่เคยเบื่อที่จะดูแลพ่อค่ะ

เห็นใจเขานะคะเขาไม่มีอันจะกินอยู่
ทีนี้พ่อเขาพิการน้องเขาก็ตัวเล็กอยู่
จะช่วยเหลือพ่อเขาก็ลำบากโรงเรียนก็ไม่ได้ไป
ถ้าไปพ่อเขาลำบากมากเลยไม่มีคนช่วยเพราะเขามีกันสองคนพ่อลูกแล้ว
ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่มีค่าเช่าบ้านยังไม่มีเลย
น้องสตังค์เขาไปรับจ้างขายผักเขาจะให้สักเท่าไหร่เด็กอะ
คือป้าก็อยากช่วยแต่ป้าก็ไม่มีกำลังพอ
ประวานผู้ใจบุญทั้งหลายช่วยเขาหน่อยนะคะ
หนูอยากได้เงินไปซื้อแพมเพิร์สให้พ่อ
แล้วก็จะเอาไว้ซื้ออุปกรณ์ทำแผลให้พ่อ
แล้วก็เอาไว้จ่ายค่าบ้านให้พ่อค่ะ
พาไปขอที่อนามัยเขาก็จะบ่นค่ะ
มาเอาอะไรกันนักหนา เพราะมาขอบ่อยแล้ว

หนูก็เลยก็ต้องนั่งรอแล้วก็ให้เขาเอาให้ค่ะ
ก็ทุกวันนี้พอเลิกเรียนกลับมา
เขาก็ไปรับจ้างขายผักหาเลี้ยงเรา

เราก็แบ่งให้เขาไว้ไปโรงเรียนสามสิบบาท
นั่งรถไปกลับสิบบาทกินยี่สิบบาท
จริงๆแล้วลูกคนอื่นเขาไม่มาลำบากกับเราหรอกครับ
พ่อก็ทำงานไม่ได้เงินก็ไม่มี
จะเอาอะไรหาเลี้ยงเขาพิการอีก

เพราะตอนนี้ผมก็ไปขอตรงนั้นขอตรงนี้

เพราะเราไม่มีปัญญาส่ง บางคนเขาก็ให้ บางคนเขาก็ช่วย
อยากจะให้พ่อหายไวค่ะ
แล้วก็อยากให้กลับมาเดินได้เหมือนเดิม
หนูคิดว่าพ่อต้องหายค่ะ
ถ้าพ่อเดินได้เหมือนเดิมก็จะไปรับซื้อของเก่าเหมือนเดิมค่ะ
ช่วยกัน จะได้ไม่ต้องลำบากแบบนี้ค่ะ
ถ้าพ่อหาหนูอยากไปเที่ยวกับพ่อค่ะ
หายนะพ่อ
ก็เป็นเรื่องของ ความผูกพัน ระหว่าง พ่อกับลูกอีกแล้ว
แบกคุณพ่อเช็ดตัวทำทุกอย่างให้
ผู้ชายที่ได้ขึ้นชื่อว่าพ่อที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
และตอนนี้เธอก็มาอยู่ตรงนี้กับเราแล้วค่ะ

มายืนตรงนี้ลูก สวัสดีค่ะ

สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านไปทางกล้องนู้นเลยนะครับ
วันนี้คุณพ่อมาด้วยใช่ไหมครับ

ขอต้อนรับคุณพ่อตั๊กนะครับ

ตอนที่คุณแม่ไป

ขอต้อนรับคุณพ่อตั๊กนะครับ

ตรงไหนอะ

ขอต้อนรับคุณพ่อตั๊กนะครับ

มาก็ทำแผลให้พ่อแล้วก็ใส่แพมเพิร์ตแล้วก็ทำกับข้าว
พอทำเสร็จก็ไปโรงเรียนค่ะ
ทำอย่างนี้มากี่ปีแล้ว

ทำอะไรทำกับข้าวเราทำเป็นเหรอ?

ทอดไข่หุงข้าว

แล้วเวลาทำแผลเนี่ยเรารู้ได้ไงว่าจะต้องทำยังไงเช็ดตรงไหนอะไรยังไงเราเรา รู้จักอะไรพ่อเป็นคน
บอกจนจำได้ค่ะ อ่า

หนูเสียใจไหมที่ไม่ไปกับแม่ตั้งแต่แรก

แล้วอย่างนี้เราจะได้ไปโรงเรียนทุกวันไหมเนี่ย
ไม่ค่ะบางครั้งก็หยุดสองวันบางครั้งก็ไปค่ะ ไปบ้างหยุดบ้างแล้วครูเขา
ว่าไง ครูเขาไม่ได้ว่าอะไรก็โทรไปบอกครูค่ะ
ครูเขารู้นะว่าเราต้องดูแลพ่อ

เด็กหนึ่งคนผู้ใหญ่ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หนึ่งคน

อะไรอะ รายได้มาจากไหนคุณพ่อ

กับข้าวสองถุง ได้ข้าวสองถุง
ครับ แล้วก็แพมเพิร์สหนึ่งห่อใหญ่

เท่านี้บ้านเช่าหรือว่าบ้านของตัวเองคะ

ตอนนี้อยู่กับสองคนกับลูกก็ประมาณพันห้าครับ

ครับก็เสาร์อาทิตย์ก็จะพาลูกไปซื้อของเก่า
ไปยังไงครับไปซื้อของเก่าเนี่ย
อาศัยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาเกณฑ์คนมาประคองรถขึ้นรถขึ้น

สตางค์เคยทำอาชีพอะไรมาบ้างแล้วหาเลี้ยงพ่อเนี่ย
ซื้อของเก่าค่ะ ขายผักค่ะ แค่สองอย่าง

บางครั้งขายน้อยก็ได้ห้าสิบ
ถ้าบางวันขายได้เยอะก็ได้ร้อยหนึ่งค่ะ

ก็บางครั้งก็กลับมาจากโรงเรียนก็ไปขายให้เขาค่ะ
เรื่องที่หนูกังวลที่สุด

เรื่องที่ไม่มีผ้าก๊อตทำแผลให้พ่อแล้วก็ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ค่ะ

เอามาก อนามัยจะไม่มีอีกแล้ว
ก็คือเขาก็มีไว้ให้สำหรับทุกคนแหละ
แต่พอดีแหละพ่อเราต้องใช้เยอะไง

เขาก็ต้องเผื่อเอาไว้ให้คนอื่นบ้าง
ถ้าถ้าสตางค์มาเอาไปให้คุณพ่อเราคนเดียวเนี่ย

ก็คือเขาอยากให้ทุกคนได้ทั่วถึง

ถ้าร้านผักหยุดหนูทำไงคะ

ไม่ได้ไปขายแล้วทำไงอะ

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาเอากับข้าววัดมาให้ค่ะ

ร้องไห้ไหมเรามีภาวะร้องไห้ไหม

แอบไปร้องหลังบ้านค่ะ

วันนี้มาออกรายการร้องได้ให้ล้านเนี่ย
มีโอกาสเอาเงินเป็นทุนชีวิตไปให้พ่อเนี่ย
สตางค์มีอะไรอยากจะบอกกับคุณพ่อไหม
ผ่านทางรายการเราเนี่ยบอกกับคุณพ่อเลย

จะได้รักษาพ่อให้หายค่ะ
ให้ใช้ความเข้มแข็งแล้วก็มุ่งมั่นของหนูนะ

เพื่อคุณพ่อของหนูเองนะครับ

น้องสตางค์เรามีเงินทุนสูงสุดให้กับ

เงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

มีตัวช่วยให้สามตัวช่วยด้วย

นักสู้ชีวิตตัวน้อยของเรานะครับ

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ไททีที่มีเยี่ยม

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
สตางค์จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงที่หนึ่งเพลง

สุดท้าย
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ
อย่ามัวไปเหอะ
แสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง
ทุ่มเงินเป็นตัง
แล้วก็ยังไม่ได้ตัว
ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาว
หอมหอมฟุ้งฟุ้ง
อย่าลืมบ้านทุ่ง
ที่กินผักบุ้งแกงคั่ว
เจอสาวงามตรง
อย่าไปหลงตามัว
ไปคว้ามามัว
ระวังตัวหน่อยนะ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
รุ่งมาป้ามีพ่อของพี่บนหา
เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา
ช่วยส่งข่าวมา
ล่วงหน้าจะได้ไหม
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตา
ฝากน้องบ้างนะ
อย่าให้คอยเกอ
นะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ
หากพามาได้

นะครับสำหรับเพลงแรกของน้องสตางค์นักสู้ชีวิตของเราในวันนี้
อาจจะเป็นว่าตื่นเต้นนะฮะ
ก๊อตนี่ใช้เงินเท่าไหร่ม้วนหนึ่งที่เราซื้อ ห้าสิบบาทอันนี้หมื่นนึง ห้าสิบบาทค่ะ
ถ้าร้องได้แล้วก็เตรียมดีใจออกมาได้เลยนะ ขอให้ได้นะคะ โชคดีค่ะ ครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องสตางค์นะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องสตางค์ร้อง
ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้รับแล้วค่ะ
หมื่น
สาวนาสั่งแฟนจากคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองนะครับ
ก็เป็นเพลงแรกสำหรับสตางค์
ทำได้แล้วหนึ่งหมื่นบาทเป็นของเรา

สตางค์มีละหมื่นนึงตอนนี้

พ่อหนูทำได้แล้วนะคะ
ประเดิมไปอย่างสวยงามนะคุณพ่อนะ

นักสู้ชีวิตตัวน้อยของเรานะครับ

คราวหน้านะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกา
นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง๓

คนอื่นก็มีพ่อดีแต่เขาว่าพ่อหนูพิการหนูก็ไม่ท้อค่ะ
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณพ่อเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปอย่างนี้
ลุกขึ้นมาเดินไม่ได้หนูจะทำยังไง
บางวันก็ไม่ได้ไปโรงเรียน แต่ทราบมาว่าขนาดไปบ้างไม่ไปบ้าง
สตางค์เป็นคนเรียนเก่งมากในห้องมีกี่คน

หนูคิดถึงแม่ค่ะแล้วก็น้อง
หนูอยากให้แม่กลับมาอยู่ด้วยหนูจะได้ไม่กำพระแม่ค่ะ